คู่รักไหนคงรักกันยาวนาน
เราก็อยากจะได้เคล็ดลับจากคู่รักนั้น
หรือว่าของต่างที่เขาครองรักกันมาเขามีอะไรบ้างใช่ไหม
หรือไม่คนที่มีอายุยาวเกินร้อยปี
เราก็อยากได้ของของท่าน
เพราะว่าถือว่าท่านอายุอยู่มั่นคงแข็งแรง
เราอยากได้ของอะไรมาเป็นเคล็ดให้เราบ้าง

เหมือนที่งานศพของทวดตีบ
หรือว่านางตีบดำแดงอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
เมื่อท่านเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม
และท่านถือว่าเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวที่สุด
ในจังหวัดสงขลาอยู่มาหกแผ่นดินนะคุณ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงรัชกาลที่สิบ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งทั่วตีบเนี่ยตามประวัติเนี่ย
จริงเกิดเดือนแปดปีมะเสงปีสองพัน

แต่คนสมัยก่อนคุณเขาแจ้งเกิดช้า
ครับ ก็เลยมาแจ้งอีกทีตามหลักฐานบัตรประชาชนเนี่ย
กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คือช้าไป แปด ปี
นะครับซึ่งจริงทวดตีบถ้านับอายุก็ร้อยกว่านะครับ
ญาติได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดพุทธิการามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้
แต่สิ่งที่สำคัญที่หลายคนสนใจมาก
ในข่าวการเสียชีวิตของทวดตีบก็คืออะไรรู้ไหมคุณ
ทุกคนที่ไปร่วมงานศพต้องการอย่างหนึ่ง
กลับมาบ้านติดตัวมาด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเอง
นั่นก็คือช้อนที่ระลึกงานศพแบบนี้
อ๋อเหรอ ช้อนธรรมดาคุณช้อนธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ
เพราะว่าตามความเชื่อโบราณในภาคใต้เชื่อว่าทำไมรู้ไหม
การได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือที่ตำหมาก
หรือของใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เท่าผู้แก่ผู้สูง
อายุที่ผ่านร้อยผ่านหนาวมาอายุร้อยกว่าปีเนี่ย

จะทำให้เราเองมีอายุยืนยาวค้าขายเจริญรุ่งเรือง
และโดยเฉพาะช้อนเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ช้อนเป็นสัญลักษณ์ของความคงทนถาวร
มีข้าวมีปลากินไม่อดหยากทำมาค้าขายได้ดี
ทุกคนก็เลยอยากได้ช้อนของงานศพของทวดตีบนะครับ
และเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ทวดตีบจะเสียชีวิต

ลูกหลานบอกว่าทุกคนก็ขอแต่ช้อนของทวดตีบมาตลอด
จนกระทั่งงานศพทางลูกของคุณป้าผ่อง

งั้นก็เลยมีมติว่าจะแจกช้อนเป็นของที่ระลึกในงานนะครับ

นี่แหละครับป้าผ่องบอกนะคุณ
ก่อนหน้านี้ตอนทวดตีบมีชีวิตอยู่
ใครก็แวะไปแวะมาบ้านทวดตีบ

ป้าผ่องบอกว่าช้อนแต่ก่อนที่บ้านมี สามถึงสี่ โหล

ในการให้แจกช้อนที่ระลึกแบบนี้นะครับ

คนที่มาขอช้อนทวดตีบคนแรก
เป็นคนเข็นรถไอศครีมขาย
แล้วก็มาป้อนไอศครีมให้แก่ทั่วตีบด้วย

ภายหลังกลับมาบอกทางครอบครัวของทวดตีบบอกว่า
โอ้โห ขายไอศครีมดีเป็นเทน้ำเทท่า
ลูกค้าเรียงแถวซื้อกันต่อ
คิวเลยคุณหลังจากนั้นข่าวสะพัดคลึกโครม
ทำให้บ้านของทวดตีบมีแต่คนมาขอช้อน
และงานศพของทุกตีบก็มีแต่คนมาขอช้อน
ทีนี้ป้าผ่องศรีเขายังบอกเคล็ดลับด้วยนะคุณ
ลับที่ทำให้ทั่วตีบอายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คือบอกว่าชอบกินพวกผักปลา
แต่ชอบที่สุดเลยคือกุ้งหวานกับกล้วยน้ำหวา

ถ้าในสงขลานะมีการสร้างวัดเลยนะ
ทั่วตีบจะต้องไปร่วมทำบุญสร้างวัดด้วย
โอ้โหนี่เราก็อยากได้เป็นของที่ลึกบัง
บางท่านนะเอาไปเป็นเครื่องรางของขลังเลยแหละนะครับ

หาย ตลอด โดยเฉพาะศพผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่าร้อยปี หายเกลี้ยง